เรื่องของวัยรุ่นอีกแล้วนะคะกลางดึกที่ผ่านมามีกลุ่มวัยรุ่นไม่ทราบจำนวนค่ะ
ย่านทุ่งครุเสียงปืนนี่ดังสนั่นเลยนะคะแน่นอนชาวบ้านอยู่ในระแวกนั้น
โอ้โหแตกตื่นตกใจอยู่ดีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วก็ยังมีการไปถีบรถชาวบ้านตกคลองไปอีกสองคันด้วยค่ะ
ยิงทะลุกระจก ยิงออกมาสิ นั่งลง
ที่ได้ยินนี่คือเสียงปืนอะ ปังปังปังเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่คนในบ้านหลังเนี้ยเขาถูกสาดกระสุนใส่ค่ะ
แล้วเขาก็เลยถ่ายเอาไว้แล้วก็ได้ยินเสียงปืนหลายนัดชัดเจนเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งค่ะภายในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้า
หมู่บ้านวิเศษสุขนครแขวงทุ่งครุเขตทุ่งครุกรุงเทพนะคะ
ภายในซอยที่เกิดเหตุลักษณะจะเป็นทางปูนเรียบคลอง
ตำรวจสนทุ่งครุร่วมกับอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
เป็นตลอดทางยาวเกือบร้อยเมตรเลยนะคะมีทั้งกระสุนปืนสั้น
กระสุนปืนยาวมีหมดค่ะ บ้านเรือนชาวบ้านที่ถูกยิงเนี่ยมีได้รับความเสียหายไปสองหลัง
ร่องรอยก็คือมีกระสุนทะลุกระจกฝาบ้านฝ้าเพดาน
มีหัวกระสุนบางอันเนี่ยฝังอยู่ด้วยนะคะแต่ไม่มีใครได้รับบัตรเจ็บค่ะ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีรถจักรยานยนต์ผู้หญิงสองคนค่ะพักอาศัยอยู่แถวนั้นเนี่ย
เสียหายไปสองคันนะคะ เพราะว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยจอดเอาไว้ข้างทางแล้วถูกถีบตกคลองไปอย่างเงี้ยค่ะ
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินยังไม่จมทั้งคันเพราะว่ามันติดคาอยู่ระหว่างซอกกำแพง
แต่รถฮอนด้าเอดีวีสีแดงเนี่ยจมหายไปหมดแล้วทั้งคัน ชุดปฏิบัติการทางน้ำก็ลงไปงมค้นหา
แล้วก็ต้องไปผูกเชือกเพื่อที่จะดึงขึ้นมาได้ค่ะ
นางสาวพรพันธ์มีสิริอายุ สามสิบ ปีนะคะ เจ้าของรถ ฮอนด้า เวฟ สีน้ำเงินบอกว่า
ตอนเกิดเหตุกำลังจะขี่รถไปร้านสะดวกซื้อพอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสะพานไม้ค่ะ
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นประมาณห้าถึงหกคนยิงสาดเข้ามาเลย
เธอเลยจอดรถวิ่งข้ามสะพานไปหลบกำแพงอีกฝั่งนึงโดยไม่รู้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใครมาจากไหนนะคะ
พอทำมีการยิงแล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์เธอหล่นไปแล้วเนี่ยก็หนีไป
ส่วนคุณวราพรจิตชื่นอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของที่ได้รับความเสียหายเหมือนกันบอกว่า
ขณะเกิดเหตุอยู่หลังบ้านเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นกำลังจะออกมาดู
โอ้โหลูกกระสุนทะลุกระจกห้องนอนมาเลยนะคะทะลุไปที่ฝ้านอกห้องนอนรวมแล้วเนี่ยสามจุด
เหตุการณ์วัยรุ่นไล่ยิงกันแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะเธอเล่าว่าครั้งที่สามแล้ว
ไม่รู้จริงจริงว่ามีเรื่องกับบ้านไหนมาบางวันก็มีรถจักรยานยนต์ขี่มาหลายคัน
เสียงดังจอดเต็มไปหมดก็เลยอยากฝากตำรวจนะคะ
ช่วยดูแลหน่อยค่ะความปลอดภัยของประชาชน
ซึ่งช่วงเช้าวันนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
เบื้องต้นทราบว่าเกิดเหตุวัยรุ่นเนี่ยทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนติดต่อกันมา สองสาม วันแล้ว
แต่ครั้งนี้ถึงขั้นอุกอาจคือใช้ปืนยิงเข้าไปในบ้านด้วยเนี่ยนะคะ
ที่ก่อเหตุมาสืบสวนดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ ดูเรื่องเกี่ยวกับโควิด